เรื่องของคุณยายอายุหกสิบแปดปีแล้วนะคะ
เก็บหอมรอมริบมาตลอดเรียกได้ว่าทั้งชีวิต
แล้วขายต้นไม้ขายสวนดอกไม้
คือเขามีสวนดอกไม้ขายพวกต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับ
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคือเอาเงินไปฝากธนาคารอะ ค่ะ
ล้านหกแสนแต่วันหนึ่งเนี่ยจะไปเช็คปรากฏเงินหายไปแล้ว อ้าว
นี่แล้วคนที่ทำเนี่ยเป็นสาวแบงค์เนี่ยก็คือเป็นพนักงานธนาคารเอง
ผู้เสียหายคนนี้ก็คือคุณยายสมจิตสุทงสาอายุหกสิบแปดปีค่ะ
เป็นเจ้าของสวนดอกไม้เพลินจิตนะอยู่ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลย
นี่ก็คืออีกคนนึงที่เป็นเสื้อสีชมพูก็คือลูกสาวของคุณยาย

ลูกสาวเนี่ยคือคุณมะยุรีสุทงศา
ก็มีการโชว์หลักฐานสมุดบัญชีเงินฝากของธนาคารเนี่ย
หลังจากที่ไปปรับยอดมาที่สาขาภูเรือ
ปรากฏว่าเอ้ามันมีการถอนเงินออกจากบัญชีไปตั้งเก้าครั้ง
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นการถอนเนี่ยมันเกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อย
จนถึงวันที่หนึ่งธันวาคมปีสองพันห้าร้อย
เนี่ยคุณผู้ชมคะมิถุนาถึงธันวาคม เก้าครั้ง ประมาณ

ใช่เสียเงินไปนะคะกว่าสองล้าน สอง สองล้านหกแสนหนึ่งพันบาท
ทีนี้พอเกิดเรื่องแบบนี้ทำยังไงต่อถามคุณยาย
คุณยายบอกไปธนาคารเลยไปธนาคารไปขอตรวจสอบว่ามันเกิดอะไรขึ้น
สุดท้ายก็เลยไปทราบว่าเนี่ยแหละค่ะมีพนักงานสาวของธนาคารรายหนึ่ง
ถอนเงินไปก็เลยไปแจ้งความไว้กับตำรวจสพภูเรือน
เมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เอง
คุณมะยุรีเนี่ยลูกสาวของคุณยายบอกว่า
พนักงานธนาคารสาวรายนี้เขายอมรับเองแล้ว
ว่าเขาเนี่ยถอนเงินไปจริงเขาเอาไปใช้ขยาย
กิจการหอพักที่กำลังสร้างอยู่แล้วมันเกี่ยวกับเงินยายไหม

ก็ใช่แล้วมีการบอกด้วยนะว่าเดี๋ยวจะชดใช้คืนให้ยายแน่
ภายในหนึ่งเดือนแต่รอแล้วรอเล่า
หนึ่งเดือนผ่านไปไม่มีการชดใช้ให้
แล้วตอนนี้คุณมะยุรีบอกคุณยายอะโอ้โหเครียดมาก
กลัวจะไม่ได้เงินคืนเพราะเป็นเงินที่เก็บสะสมทั้งชีวิตค่ะ
เราตรวจสอบนี่ปรากฏว่าเงินหายจากบัญชีจริงใช่ไหมครับ
จริงค่ะเป็นการเบิกถอนโดยที่
เบิกถอนไปโดยที่แม่ไม่ได้เป็นคนเซ็นเบิกค่ะ มีคนไปเบิกถอน

ทราบค่ะทราบแล้วทาง
พนักงานที่แอบถอนเงินที่มี

อ่า แรกๆก็ได้มาคุยยอมชดใช้ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็เงียบไปแล้วค่ะเงียบหายไปแล้ว

นาคารบอกว่าแบบนี้นะคะจะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องนี้

ถูกย้ายไปทำงานสาขาเมืองเลย
แต่ไม่ให้ยุ่งเรื่องการเงิน
แค่ย้ายเหรอ นั่นน่ะสินึกว่าโดนไล่ออกนะ
เพราะอะไรอะเพราะว่าเจ้าตัวเขารับสารภาพแล้วไม่ใช่หรอคะ
แต่งงว่าทำไมแค่ย้ายแล้วขั้นตอนต่อไปคือยังไง
เขาจะไปทำอะไรตรงไหนเสียหายอีกไหม
ทีนี้ในตอนนี้นะคะเขาบอกมีการส่งรายงานไปที่สำนักงานใหญ่แล้ว
เบื้องต้นธนาคารยืนยันว่าจะคืนเงินให้ผู้เสียหายทั้งหมด
พร้อมดอกเบี้ยภายในสัปดาห์หน้าค่ะ
ก็แน่นอนว่าพอคุณยายสมจิตได้ฟังแบบนี้แหละ
ก็ดีใจแหละนะคะที่ธนาคารรับปากแบบนั้น
เพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นเงินที่เก็บไว้ใช้ในบ้านปลายชีวิต
แต่เบื้องต้นตอนนี้ต้องรอก่อนว่าจะได้รับการชดใช้เมื่อไหร่อย่างไร
แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นกรณีแบบนี้คือพนักงานธนาคารทำผิดเองเนี่ย

ไม่ได้เป็นพวกเหมือนกับคอร์เซนเตอร์พวกหลอก